ก็ผมก็ฟังมาทั้งผู้ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ที่ผมจะนำไปดำเนินการต่อไปหลายเรื่องด้วยกัน
สิ่งสำคัญประการแรกคือเราต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะ

ประเด็นสำคัญก็คือรัฐบาลในทุกสมัยนั้นก็จะต้องมีหน้าที่
ในการพิจารณาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสม
สถานการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศ
รัฐบาลในช่วงนั้น ก็ได้เห็นชอบตามกฎหมายพรบการประกอบกิจการเหมืองแร่พศสองพันห้า
เชิญชวนให้มีการลงทุนด้วยการลดค่าภาคหลวง
ออกใบอนุญาตสำรวจออกใบอนุญาตประธานบัตร
และใบอนุญาตประกอบโลหกรรม
สนับสนุนให้มีการทำเหมืองทองในเขตจังหวัดพิจิตร
การผลิตทองคำเพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศ
และผู้ลงทุนที่เป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยจากต่างประเทศ
ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังคงเป็นบริษัทเดิมอยู่นะครับ

จนกระทั่งปีสองพันห้าสิบสี่ รัฐบาลต่อมา
ก็ได้มีการระงับการต่อใบอนุญาตประธานบัตรจำนวนหนึ่งแปลง
ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเพียงหนึ่งแปลงนะครับ

ซึ่งก็เป็นปัญหาที่มีการฟ้องร้องเกี่ยวขั้นตอนการออกใบอนุญาต
และเรื่องฟ้องร้องก็ยังอยู่ในขั้นของสารปกครองจนถึงปัจจุบัน
อกจากนั้นยังมีปัญหาของผู้ร้องเรียน
เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดจากสารพิษตกค้างจากการทำเหมือง
ต่อมาในช่วงของรัฐบาลคอสช เข้ามาทำหน้าที่
ซึ่งเป็นข้อที่จริงว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว
และการเข้ามาบริหารบ้านเมืองในขณะนั้น
ก็ถือว่าประเทศอยู่ในสภาวะไม่ปกติ
รัฐบาลก็ได้พินาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกัน
ซึ่งอันนั้นมีข้อโตแย้งมากขั้นตอนการอนุญาตขาดขาดความรัดกลุ่ม
และเพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
และผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องใช้เวลาในการทบทวนข้อกฎหมาย
พรบการประกอบกิจการเหมืองแร่

รัฐบาลมีความชอบธรรมที่จะดำเนินการใดๆที่เห็นว่าที่เห็นว่ามีความจำเป็น
เป็นที่ทราบดีว่าภายหลังจากการปรับปรุงพรบการประกอบกิจการเหมืองแร่พศ

มีการออกนโยบายการทำเหมืองแร่ใหม่ในปีเดียวกัน
มีบริษัทเอกชนที่มีความสนใจในการทำเหมืองต่าง
ได้เข้ามาขอใบอนุญาตใหม่และขอต่อใบอนุญาตเดิมแล้วกว่าหนึ่งร้อยราย

ถ้าเอกชนรายใดมีขีดความสามารถทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด

บริษัทอัคราก็เป็นบริษัทหนึ่ง
ถึงแม้ว่าจะมีผู้ถือหุ้นของบริษัทจะมีคดีความฟ้องร้องต่อรัฐบาลไทย
แต่ก็มิได้เป็นข้อจำกัดสิทธิต่อบริษัทอัคราที่จะเดินเรื่องขอต่อใบอนุญาตได้
ตามที่ประธานบัตรหนึ่งแปลงของบริษัทอัคราหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ซึ่งขอต่อใบอนุญาตไว้เมื่อปี

และในปีสองพันหกสิบสามมีอีกสามแปลงที่ใบอนุญาตจะหมดอายุเพิ่มขึ้นมาอีก
แปลงนี้จะหมดอายุภายหลังที่บริษัทอัครา
หยุดกิจการปลายปีพศ
และได้ขอต่ออายุไว้แล้วตั้งแต่ก่อน

มันมีอยู่หลายแปลงหลายขั้นตอน

ดังนั้นการที่เรามีพรบประกอบกิจการเหมืองแร่สองพันหกสิบ

ทางบริษัทอัคราได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติม
เพื่อขอต่ออายุทั้งสี่แปลงที่ค้างอยู่ในคราวเดียวกัน
ตามกรอบเวลาสัมประธานที่เหลืออยู่
ซึ่งบริษัทอัครานั้นก็ได้ทำตามขั้นตอนเช่นเดียวกันกับ
บริษัทเอกชนรายอื่นที่เข้ามาขออนุญาต
จึงเป็นที่มาของการได้รับการต่อใบอนุญาตประธานบัตรจำนวนสี่แปลง

และก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการแลกเปลี่ยนกับอะไรกับรัฐบาลทั้งสิ้น
โดยรัฐบาลไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใด
เป็นไปตามกฎหมายพรบแร่ใหม่นะครับ
หรือขออนุญาตต่างตามขั้นตอนที่เป็นไปตามกฎหมาย
เป็นแปลงเดิมที่อนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามลำดับ
ถ้าผมจะถูกตีความว่าการต่อใบอนุญาตนั้นเป็นการยกทรัพยากรธรรมชาติ
ยกสมบัติของชาติให้กับเอกชนตามอำเภอใจ
ข้อกล่าวหานี้เป็นการกล่าวหาตั้งแต่รัฐบาลในยุคนั้น
หรือว่าเป็นการข้อเก่าหาที่ขัดต่อนโยบายการทำเหมือง
ตั้งแต่อดีตที่ผูกพันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปให้ได้

เป็นหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมตามปกติ

ซึ่งในการบัตรนั้นไม่ได้มีขั้นตอนมาเกี่ยวข้องกับนายกรรมตรี
เพียงแต่รับทราบความดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ
ดังนั้นตามที่ผู้อภิปรายอ้างถึงการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ
การสำรวจจำนวน สี่สิบสี่ แปลงนั้น
ผมขอทำเข้าใจว่าผู้อนุญาตการสำรวจนั้น
จะต้องรับเงื่อนไขการรับการอนุญาตว่ามีขีดความสามารถในการสำรวจ
เพราะการรับอนุญาตแล้วไม่สามารถสำรวจได้
ก็จะต้องจ่ายเงินตามที่ร้องขอทำแผนไว้ที่กระทรวงอุตสาหกรรม
และค่าธรรมเนียมในการได้รับอนุญาตสำหรับแปลงสำรวจจะเพิ่มขึ้นทุกปี
ถ้าไม่ส่งคืนพื้นที่ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการสากลทั่วไป
รวมทั้งเมื่อสำรวจเจอแล้วก็จะต้องรายงานให้กระทรวงทราบ
เพื่อพิจารณาผลประโยชน์เข้ารัฐซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลระดับกระทรวง
ที่สามารถสอบทานได้กับกระทรวงที่รับชอบได้โดยตรงนะครับ
ขอยืนยันกับท่านว่ากับท่านประธานไปยังสมา
สภาและพี่น้องประชาชนว่าการดำเนินการของรัฐบาล
อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันตรงนี้
เพียงแต่ว่าขอให้ปฏิบัติตามระเบียบหรือกฎหมาย
เรื่องพรบแร่ใหม่ให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ
รัฐบาลในรัฐบาลในสถานการณ์ปัจจุบันยินดีต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุน
ที่สามารถบริการตามกฎหมายสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่
กับประชาชนไม่ก่อให้เกิดผลกระทบหรือให้มั่นใจว่าไม่ก่อความเสียหาย
ให้กับสภาพแวดล้อมรวมทั้งการนำทรัพยากรธรรมชาติ
ใช้ประโยชน์อย่างสมดุล เรื่องนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ในระหว่างการพินาของอนุญาโตตุลาการ
ผมขอให้การอภิปรายนี้เป็นไปด้วยความระมัดระวัง
ไม่เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประเทศเรานะครับ
คำถามหลายข้อเกิดจากการอนุมานของผู้อภิปรายเอง
ที่พยายามจะบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วอย่างร้ายแรง
ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงทุกครั้งผมก็ได้ตอบคำถาม
ในการอภิปรายมาเสมอเสมอมานะครับแต่ผู้อภิปรายอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง
ผมได้เรียนให้ทราบเสมอว่าการเจรจานั้นเกิดขึ้นโดยคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการ
ซึ่งเป็นทางออกที่ดีสำหรับกรณีพิพาทนี้ เนื่องจากมีความเข้าใจกันนะครับ
มีความไม่เข้าใจกันอยู่หลายประการเพราะฉะนั้นการเจรจาบนความไม่เข้าใจกันต้องใช้เวลา
และอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดคู่เจรจาอยู่แต่ละประเทศคนละประเทศ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ประการต่อมาผมได้อธิบายไปครั้งที่สองไป
ประเทศไทยไม่รับความเป็นธรรมถูกเรื่องปฏิบัติเพราะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทต่างชาติ
ข้อฟ้องร้องจึงระบุว่ารัฐบาลมีเจตนายึดเหมืองอย่างคืบคลาน
โดยไม่ต่อใบอนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
เข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นจะเข้าไปทำเหมืองเสียเอง

ประเทศไทยต้องการจะยึดกิจการและสิ่งของในกระบวนการประกอบธุรกิจให้ตกเป็นของรัฐ
แสดงออกมาในรูปแบบของรายการต่างที่คิงเกดคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
เช่นการไม่รับการต่อใบอนุญาตในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
หลักการสำคัญของรัฐบาลก็คือมุ่งหวังประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ
การประกาศต่างของหน่วยงานต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล
ซึ่งหน่วยงานกระทรวงก็มีการรายงานสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ในแหล่งข้อมูลข่าวสารของกระทรวงอยู่แล้ว
ข้อสรุปก็คือ ไปสู่การเจรจา การเลื่อนการคำ การเลื่อนการอ่านคำพิพากษา
กระบวนการปฏิบัติของฝ่ายไทยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งสิ้น
รวมทั้งกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่สามารถจะได้รับอนุญาตใด
เรื่องการทำเหมืองในเขตอนุญาต เขตอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตโบราณสถาน โบราณวัตถุ
พื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติ หรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึม ตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพรบแร่ปี หกสิบ
การใช้มาตราสี่สิบสี่ ผมไม่เข้าใจว่าผู้อภิปรายมีความพยายามและความปรารถนาอย่างยิ่งยวด
เพื่อจะชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิด เพื่อผลประโยชน์ของใครก็แล้วแต่นะครับ โดยไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่จะต้องเสียประโยชน์
เพราะการเจรจานั้นเป็นการเพื่อทำความเข้าใจนะครับให้เกิดผลดีและส่งผลดีที่สุดนะครับ
เหมือนผู้อภิปรายอยากจะให้ประเทศชาตินั้นเสียหายอยากให้ผมเสียหายนะครับอยากให้ผมมีความผิด
การดำเนินการดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องชอบธรรมก็ควรอธิบายให้เกิดความเข้าใจไม่ควร
นำมาผูกเรื่องกับเหมืองทองเพื่อประโยชน์ของใครกันแล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราทำ
ก็คือการแก้ปัญหา นะครับแล้วมาตราสี่ที่ออกไปท่านไปดูในสารละเอียด เขาเขียนไว้
ว่าเป็นเรื่องของการต้องไปตรวจสอบไปดำเนินการและให้ทุกเหมืองทุกประเภทจะเหมืองทอง
กี่เหมืองก็ไปทำให้ อยู่ในกรอบของกฎหมายแก้ไขปัญหามันมีทั้งผิดทั้งถูกก็
ให้ไปแก้ไขในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็หลายเหมืองที่มันก็มีการปิดไปใน
เพราะในเรื่องของเหมืองแร่ตรงนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจ ที่เขามองประเด็นแรกว่าเราต้อง
ตุลาการอยู่แล้ว แนวโน้มก็การลงทุนก็จะอาจจะก็คงต้องเดินหน้าต่อไป
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาในเรื่องของที่เขาขอต่ออนุญาต
แล้วทำไมไม่ต่อให้เขาในช่วงนั้นที่ผ่านมา
มันลากพันกันยาวอย่างนี้แหละครับมันเป็นมหากราบอย่างยาวอย่างนี้
เพราะฉะนั้นผมเข้ามาเนี่ยรัฐบาลเข้ามาแก้ไขต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่าง
ทุกประการให้มันเดินหน้าไปให้ได้ทั้งนี้เพื่อใครครับ
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่นะ
แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพให้เขา แล้วเขามีรายได้ ประเทศมีรายได้
วันนี้แร่ก็ต้องถลุงในประเทศไทยไม่ได้ส่งไปต่างประเทศนะครับ
หลายอย่างเราแก้ไขไปแล้วตามพรบใหม่ที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชนของเรา
เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นปัญหา
ขอให้เข้าใจว่าการแก้ปัญหานั้นมันยากซะยิ่งกว่าการทำอะไรใหม่
แก้เรื่องเดียว ที่มันทับซ้อนมาหลายปีเนี่ย
มันยากยิ่งกว่าทำเรื่องใหม่สักสิบเรื่องด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้มันก็ด้วยความร่วมมือของพวกเรา
จับจ้องในทุกประเด็นแห่งปัญหาเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่
ผมดีใจนะครับที่ฟังทั้งสองฝ่ายพูดมาในวันนี้
ผมถือว่าก็มีทั้งผู้ที่เข้าใจมีที่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ
สิ่งใดไม่เข้าใจก็เป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องรับไปดำเนินการและชี้แจง
แต่ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่า ใครผิดหรือถูกในเวลานี้

นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยการพูดจาอะไรต่างขอให้ระมัดระวังนะครับ
ถ้ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาในอนาคต คงไม่ใช่ผมคนเดียว นะ
มันก็ต้องย้อนกลับไปสู่ตั้งแต่รัฐบาลปีไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะนะ
แล้วทำไมไม่ได้แก้ปัญหามาตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ย้อนไปมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา
ให้เข้าใจซะบ้างว่าปัญหาทุกปัญหาในวันนี้ที่มา มาอภิปรายในรัฐบาลในสภาในครั้งนี้
บางงานเนี่ย เคยรับการแก้ไขมาไหมไม่เคย
เมื่อมาแก้ไขรัฐบาลนี้แก้ไขเสร็จยัง ก็ไม่ทราบ ไม่รู้ไม่ฟัง
บางอย่างอยู่ในกระบวนการ ก็ตีให้แตกสักต้น
ผมถามว่าประเทศไทยมันจะไปตรงไหนกันนะ มันจะไปตรงไหนครับ
ท่านมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้อีกไหม เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว
เรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคท่านมีวิธีการที่ดีกว่านี้อีกไหม
ตามที่ท่านบอกว่ามาตราหนึ่งห้าสองของท่านเนี่ยเสนอมาสิครับ
เสนอมาทุกเรื่องเลย ปัญหาโน่นปัญหานี่ปัญหาโควิดปัญหาโน่น
ถ้าพูดง่ายแบบนี้ตีกันไปแบบนี้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรประเทศชาติสักอย่างเลย
ผมขอแค่นี้เอง ผมขอให้สภาเป็นสถานที่ที่รับฟัง
รับข้อเสนอแนะผมพร้อมจะฟังของท่าน
แต่ถ้าท่านมุ่งหวังว่าจะตีรัฐบาลจะล้มรัฐบาลจะให้นายกออกให้ได้
ผมว่าไม่ถูกครับ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน
หน้าที่ของท่านคือไปเข้ากระบวนการนะ
เมื่อวานมีผมลาออกลาเอิกยื่นใบลาออก เก็บไว้ให้ตัวเองกันแล้วกัน
นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ